สามารถควบคุมได้แล้วแต่สิ่งที่ตอนนี้ยังคงเป็นปัญหาก็คือ
เรื่องของกลุ่มควันนี่แหละครับเพราะว่าในบริเวณดังกล่าวนั้นขณะนี้
สภาพอากาศลมค่อนข้างนิ่งเกิดจากอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับ
จากการตรวจสอบตอนนี้ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเรา
ก็คือบริเวณความกดอากาศสูงที่มีการแผลลงมาแน่นอนครับ
บริเวณความกดอากาศสูงเหล่านี้ก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนอากาศเย็นนะครับ
มาพร้อมกับกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือที่แรงทำให้คลื่น
ทำให้ฝนในบริเวณพื้นที่ทะเลภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะครับ
มีค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยทีเดียวในช่วงนี้นะครับ
แต่แน่นอนกระแสลมที่พัดมาตลอดทั้งวันเนี่ยนะครับ
มีการพัดจากบริเวณปีกตะวันออกไปยังปีกตะวันตกนะครับ
เทือกเขากั้นไว้อยู่จึงทำให้บริเวณดังกล่าวกระแสลมค่อนข้างนิ่งนะครับ
จากการตรวจสอบความชื้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ
นั่นก็หมายความว่าความชื้นไม่สามารถที่จะระบายออกไปยังจุดอื่นได้นะครับ
แต่ว่าช่วงเย็นที่ผ่านมากระแสลมที่แรงขึ้นก็
สามารถที่จะระบายอากาศในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวออกไปได้ในบางส่วนแน่นอนครับ
ยังมีอีกเจ็ดตำบลครับที่ต้องระวังเรื่องของมลพิษทางอากาศอยู่นะครับ
ควรธานีหกหมู่บ้านนะครับบางหมักหกหมู่บ้าน
เป้าเจ็ดหมู่บ้านโคกยางแปดหมู่บ้าน

วังวนห้าหมู่บ้านย่านชื่อสี่หมู่บ้านนะครับ
นี่คือจำนวนเจ็ดตำบลนะครับที่ต้องระวังเรื่องของอันตรายที่จะเกิดจากกลุ่มควันเหล่านี้นะครับ
ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งยังคงต้องใส่ผ้าปิดปากปิดจมูกนะครับ
เพื่อที่จะไม่ให้กลุ่มควันเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ
นี่คือสิ่งที่ต้องมาเตือนกันใครที่อยู่ในบริเวณนางกล่าวก็คงต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ